เอาไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างแนวโน้มเนี่ย ดีขึ้น ดีขึ้นนะฮะ ค่ะ
แต่ยังไว้ใจไม่ได้ เพราะว่านู่นฝนยังตกอยู่บนภูเขาเยอะแยะ ครับ
ในบาซ่า นี่ครับ ผู้สื่อข่าวไปสำรวจสถานการณ์น้ำบนถนน
ย่านเศรษฐกิจการค้าสำคัญอย่างตลาดกลางคืนไนท์บาซ่านะครับ
ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่ ก็เป็นย่านเศรษฐกิจการค้าใหญ่ของเชียงใหม่นะครับ
ยังพบว่าน้ำยังท่วมขังบนถนนตลอดทั้งสายระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
แม้ว่าระดับน้ำจะลดลงมากแล้วก็ตามนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเช้า
ส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เริ่มออกมานะครับ
เริ่มออกมาคือเดินท่องเที่ยวแล้ว
ส่วนร้านค้าร้านนั่งนั่งเล่นนั่งชิวอย่างนี้ฮะ
สถานบันเทิงก็แม้ว่าจะถูกน้ำท่วมแต่ก็ยังเปิดให้บริการนะครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมบนถนนช้างคลา
ระดับน้ำยังคงทรงตัวอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ท่วมถนนตลอดทั้งสาย
ผู้ประกอบการร้านค้าเอากระสอบทรายมาครับมาวางกั้นนะฮะ
เป็นแนวป้องกันหน้าร้านเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลเข้ามาในร้านครับ

ก็ระดับน้ำทรงตัวโอ้โห
ดอมไอ้จุดวิกฤตมันเท่าไหร่นะสามเมตรเจ็ดสิบเซนใช่ไหม
โอ้โหเมื่อวาน สี่เมตรหกสิบห้าเซนติเมตร โอ้โห โอ้ย
รายงานตอนจบข่าวยังสี่เมตร
นี่เลยประมาณนั้นเลยระดับวิกฤตมาเกือบเมตรนะ

ก็เริ่มลดลงตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
ว่าช่วงเช้าวันนี้ระดับน้ำในเขตตัวเมืองเชียงใหม่

แต่สถานการณ์ยังวางใจไม่ได้

นี่คือเป็นอำเภอที่มีเขาทั้งนั้น

ถ้ามันตกตกตกเดี๋ยวมันก็จะไหลลงแม่น้ำปิงอีกระลอกไงครับ

ก็ชาวเชียงใหม่ก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ยังรายงานสถานการณ์น้ำกันเข้ามาได้เรื่อยนะคะ